ผู้หญิงคนหนึ่งออกไปเก็บอวนที่วางดักปลาเอาไว้

เหมือนมันจะมากินหมาของเขาที่ยืนอยู่ริมตลิ่ง
กลัวจราเข้กัดนะฮะเธอเนี่ยพาไปชี้จุดพอมัน หายตกใจแล้วก็เลยอะ
มาชี้จุดแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบสิ น้ำเชี่ยว มาก น้ำเชี่ยวเลยนะช่วงนี้ พังงาฝนตกหนักมาก
เออนะฮะผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางเยาวเรศบุญฮกนะฮะ
เป็นชาวบ้านกรุงศรีหมู่เจ็ดตำบลนบปริงอำเภอเมืองที่พังงา
ก็ยืนชี้ตรงนี้แหละฉันเห็นจราเข้สี่ตัวมันไหว้มานี่นักข่าวถ่ายไว้เลย
แล้วบอกว่าตอนนั้นออกไปเก็บอวนดักปลาที่บริเวณริมครองพังงา
พอขึ้นมาที่ฝั่งสังเกตเอ๊ะอะไรมันไหว้ข้ามมาอยู่กลางแม่น้ำ
นะพอเพ่งดูเพ่งดูนะไอ้น้องหมาเขาอายุห้าเดือนก็ยืนอยู่ริมตลิ่งข้างเธอนะ
เพ่งดูเพ่งดูจราเข้แน่มันไหว้มาหลายตัวตกใจวิ่งหนีออกไปครับ
แจ้งชาวบ้านให้มาช่วยดูกันหน่อยไปฟังเสียงเธอเล่านะฮะ
ตกใจไหมตกใจไหม ผมขึ้นมาแค่แค่ลิงเรียกตะวิ่งอะเพราะมันชัดถึงบกตุนน้ำเดียวมันต้องเท่แน่มันต้องขึ้นบกได้เรียกตะวิ่งเลย

มาขบมานะครับนะฮะขณะที่นายธีรยุทธ์มิตรวงนะฮะ
ชาวบ้านอีกคนก็บอกว่าตอนที่เข้าไปในสวนปั๊ม
น้ำมันซึ่งห่างจากจุดนี้นะที่จุดที่
ผู้หญิงคนนี้ไปเจอจราเข้เนี่ยนะฮะสักหนึ่งร้อยเมตร
เขาสังเกตเห็นริมตลิ่งมันมีรอยเท้าจราเข้
คุณผู้ชมดูที่ใช่ไหมนี่เขาบอกว่าเป็นรอยเท้าของจราเข้
อีกรอยลักษณะเหมือนเป็นรอยสัตว์เลื้อยคานลงไปในคลองพังงาเหมือนกัน
มันก็เป็นข้อมูลที่สอดคล้องกันนะฮะด้านนายโกวิทว่างปลูกศิลป์นะฮะ
ประธานสภาอบตทุ่งคาโงกเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านหลายพื้นที่แตกตื่นตกใจ
กลัวกันมากไม่กล้าลงน้ำแล้ว ค่ะ เอาฝากเตือนฮะใครที่อยู่ริมคลองพังงานะ
โดยเฉพาะในบริเวณที่เกิดเหตุระวังเอาไว้ก่อนก็ดีนะฮะ
เรายังไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่อย่างไรมีกี่ตัวก็ยังไม่ทราบ
ใหญ่ขนาดไหนก็ยังไม่รู้นะฮะต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบซิ
ถ้ามันใช่ก็คือไม่รู้จะจับยังไงอะเนาะมันอยู่ในน้ำอะเนาะ
ก็เลยกำลังตรวจสอบอยู่ว่ามันไปอยู่ตรงไหนหรือเปล่านะฮะ